สวัสดีครับเริ่มต้นเดือนใหม่สัปดาห์ใหม่สภาพอากาศยังเป็นสิ่งที่ต้องจับตาอยู่นะครับ
แม้ว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสถานการณ์ทั้งฟ้าทั้งฝนทั้งคลื่นนั้นจะดูเบาบางลงกว่าช่วงก่อนหน้านี้
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปคงต้องเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเกี่ยวกับสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรานะครับ
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพบว่าลักษณะของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมในเมืองของเราเนี่ยนะครับ
ค่อนข้างที่จะอ่อนกำลังนะครับและถึงแม้ว่าจะมีลักษณะของร่องฝนก่อตัวบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนั้น
ก็ถือว่าเป็นกลุ่มฝนที่ไม่ได้ทำให้เกิดฝนตกเยอะเหมือนช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ดังนั้นภาพรวมจึงทำให้คลื่นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันนั้นค่อนข้างที่จะสงบนะครับ
ปัจจัยสำคัญก็คือพายุตัวนี้แหละครับซึ่งพายุลูกนี้เนี่ยนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะค่อยๆเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
การที่มีพายุลูกนี้อยู่เนี่ยนะครับก็คอยดึงเอากลุ่มฝนค่อยเลื่อนไปด้านบนนะครับ
แต่เมื่อพายุลูกนี้ขึ้นฝั่งที่ญี่ปุ่นคาดการณ์ว่าจะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
ก็จะทำให้ลักษณะของฝนนั้นค่อยลดต่ำลงมานะครับ
ซึ่งนี่แหละครับถือว่าเป็นสิ่งที่น่าจับตามอง
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับทั้งสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับ
ภาคเหนือเนี่ยนะครับโอกาสการเกิดฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับ

เฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่แล้วมีตกหนักบางแห่ง

ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเช่นเดียวกันนะครับ
ฝนก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะฝั่งที่ติดกับลาวตอนบน
ก็จะพบว่าโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งด้วยนะครับ
อุณหภูมิ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียต
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางเนี่ยนะครับ
พบว่าโอกาสการเกิดฝนนั้นอาจจะเพิ่มไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
อยู่ที่ประมาณ๑๔๐หกสิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ติดกับฝั่งพม่ากับติดกับชายทะเล
ก็จะมีฝนตกเยอะกว่าจุดอื่นนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเช่นเดียวกันนะครับ
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ทะเลมีคลื่นประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
จุดที่อยู่ใกล้ชาเลคงต้องระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่าอาจจะมีลักษณะการก่อตัวของฝนค่อนข้างหนาตาในระยะนี้
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่นะครับ
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร

ฝนก็จะเริ่มกลับมาเพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่นะครับ
ทะเลคลื่นสูงประมาณสองเมตร
หลังจากนี้ทะเลในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน
ก็จะไม่สูงไม่อันตรายเหมือนช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ

โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงเย็นไปจนถึงช่วงหัวค่ำ
เป็นช่วงที่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็เดือนนี้จะถือว่าเป็นเดือนที่ต้องจับตากันหน่อยนะครับ

รวมไปถึงในบริเวณตอนกลางประเทศไทย
ฝนจะค่อยเพิ่มขึ้นนะครับ
นี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศหลังจากนี้เป็นต้นไป
ยังไงช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพ
มาถึงตรวจสอบการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ